คุณผู้ชมครับไปดูคลิปของคนหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อย
มีมาฝากสองคลิปคลิปแรกไปดูกันก่อน
ไม่รู้ไปปาดกันมาอีท่าไหนถึงขั้นกับกระโดดขึ้นไปกระทืบกระจกรถของอีกฝั่งหนึ่ง
แตกละเอียดเลยอะไปดูคลิปเลยครับ เห็นไหมฮะกระโดดมาเลยนี่เห็นไหมกระทืบเลยแต่ว่าก่อนภาพนั้นไม่มีภาพนี้ก่อนเห็น
ปาดหน้ารถคันที่ติดกล้องเนี่ยฮะปาดเลยครับ
คุณอันตรายมากนะเพราะว่าเขาก็มาเร็วกัน อันตรายฮะ
แล้วรถคันนี้พยายามถอยหนีแต่คนขับดูนะฮะอีกทีหนึ่ง

กระทืบเลยโอ้โหโชคดีเป็นกระจกนิรภัยนะ
มันก็ไม่ได้แตกลงมาโดนเจ้าของรถที่เป็นกล้องเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขยับรถหนีออกไปดีกว่านะครับ
คือเราก็ยังไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุว่าก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันมาหรือเปล่า
มีเรื่องกันมาก่อนเรื่องอื่นหรือเปล่าหรือแค่ปาดหน้ากันหรืออย่างไร
แล้วเหตุการณ์จบลงอย่างไรมีการไปแจ้งความหรือเปล่า
เพราะว่าคลิปมันตัดมาแค่สั้นแค่นี้เองนะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกับตำรวจต่อว่าเหตุการณ์มันสิ้นสุดอย่างไร

แค่แซงแล้วก็แซงไม่พ้นแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
อีกหนึ่งคลิปไปดูกันนะแถวอุดมศุกร์กรุงเทพเหมือนกันนะ
ไปฟังคลิปกันก่อนเลย
ผู้ชายที่เห็นในคลิปนี้เป็นเจ้าของรถตู้คันนี้
เขาไปจอดในที่ที่มีป้ายห้ามจอดและถูกตำรวจล็อกล้อ
เขาก็เลยถ่ายคลิปต่อว่าตำรวจแบบนี้ตำรวจก็ถ่ายคลิปกลับเช่นเดียวกัน
เรื่องจบไม่สวยหรอกคุณผู้ชมนะฮะ
ทีมข่าวเราสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทธิรพลโสมโสพิน
สารวัตรจราจรสอนออุดมศุกร์บอกว่าถนนเส้นนี้คือถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า

คนแถวนั้นก็รู้ดีว่าช่วงเร่งด่วนก็ยิ่งห้ามจอดเด็ดขาด
ยืนยันระหว่างล็อกล้อและเขียนใบสั่งไม่มีคนที่เป็นเจ้าของรถอยู่ในจุดนี้
ตามที่คนในคลิปพูดว่าเขาอยู่หลังรถล็อกได้ยังไง
ตอนนั้นไม่อยู่ตำรวจยืนยัน
แต่เขาไปจ่ายค่าปรับที่สอนอแล้ว
ขณะเดียวกันตำรวจที่ถูกชายคนนี้ต่อว่าต่อขานอยู่
ก็แจ้งความกลับเหมือนกันที่สพอุดมศุกร์
แล้วก็ออกหมายเรียกให้ชายคนนี้รับทราบข้อกล่าวหา
โดนข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
ความผิดนี้โทษสูงสุดปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
แต่ถ้ารับสารภาพส่วนใหญ่สารท่านก็จะเมตตาให้เหลือโทษ
แค่โทษปรับเพียงเท่านั้นนะครับ
ถ้าทำผิดก็ต้องยอมรับผิดในเรื่องของการผิดกฎจราจรนะครับ